ประกาศผลโหวตไทยรัฐที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบสอง
ข่าววงการบันเทิงแห่งปี สนับสนุนโดยตรา เอ เอฟ เอ็ม
ได้แก่ อิงฟ้า คว้ารองอันดับหนึ่ง
แม้ว่าก่อนจะไปเป็นตัวแทนประกวด
จะเจอเรื่องราวดราม่ากับบอสใหญ่นวัด
รวมไปถึงกระแสดราม่าร้อนแรงกับตินาสุพนาศ
แต่ในที่สุดอิงฟ้าก็ทำเต็มที่
คว้ารางวัลรองอันดับหนึ่งมาครองได้สำเร็จ
และยังเป็นมิสแกรนด์ไทยแลนด์คนแรก
ที่ไปได้ไกลถึงรองอันดับหนึ่งอีกด้วย

ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ไทยรัฐที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบสอง